ต่อกันที่ความพร้อมของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
เพราะว่าถ้านับถอยหลังอีกไม่ถึงสองชั่วโมงก็จะลงแข่งขัน
เจอกับไต้หวันนะคะในการแข่งขันรอบคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่า
จะขอโฟกัสไปทีละเกมทีละเกมแต่ว่าตั้งเป้าแหละว่าจะพาไปโอลิมปิกเกมให้ได้
เพื่อความไม่กดดันของนักกีฬาด้วยนะครับ
ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก่อนที่จะประเดิมสนามเกมแรกนะคะโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือก
เมื่อช่วงเช้าไม่มีโปรแกรมการฝึกซ้อมนะคะ
ก็นักกีฬาลงมายืดเส้นยืดสายประมาณ สามสิบ นาทีด้านข้างโรงแรมที่พัก
ที่ช่วงบ่ายจะประชุมทีมแล้วก็ดูคลิปวิดีโอการเล่นของไต้หวัน
ซึ่งโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกศรก็พูดถึงการพบกับไต้หวัน
หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอการเล่นครั้งล่าสุดในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า
ที่ไทยชนะไต้หวันไป สามต่อหนึ่ง เซต แล้วก็เสียเซตแรก

ต้องบอกว่าคือเขาก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีเพราะว่าเขาเอาเซตจากเราได้นะครับ
เขาบอกว่านักกีฬาบางคนเนี่ยยังมีจุดที่ผิดพลาดอยู่บ้างนะครับ
จึงได้เน้นเก็บรายละเอียดของบุคคลในการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้
พร้อมทั้งพัฒนาระบบที่จะต้องเล่นในรายการนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ส่วนสภาพร่างกายของนักกีฬาบางคนมีเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติของนักกีฬาแต่ไม่ถึงกับลงเล่นไม่ได้นะครับ
โดยได้เน้นย้ำให้นักกีฬาเนี่ยโฟกัสไปทีละแมทนะครับ
ก่อนที่จะไปถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับ
เดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์กันด้วยนะครับ
ครั้งนี้นะครับร่างกายของนักกีฬาเนี่ยผมว่าสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
แล้วก็ศักยภาพของแต่ละผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ
เพราะฉะนั้น สำหรับรายการนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะเลือกใช้นักกีฬาได้มากขึ้นครับ
ผมว่าพร้อมแล้วก็เขาอยากจะเล่นกันมาก
เพราะว่าเราเตรียมมามากพอสมควรสำหรับรายการนี้นะครับ
เพราะว่า เขาเองเนี่ยนักกีฬาเองเนี่ยคือรายการนี้ถือว่าเป็นรายการสำคัญที่สุดนะครับ
พร้อมเก็บตัวกันมานานนะคะก็เกมรอบแรกนะคะ
วันที่ เจ็ด มกราคมวันนี้ หกโมงเย็นนะคะ
และนัดที่สองก็จะเจอออสเตรเลียวันที่เก้ามกราคม

แล้วก็ คู่ต่อกรของเราจริงก็คือเกาหลีใต้นะครับ
ตอนนี้กำลังทำการแข่งขันกับทีมชาติอินโดนีเซียอยู่นะครับ
ก็เดี๋ยวติดตามผลการแข่งขันกันได้นะครับ